นี้นะคะมีข่าวดาราเลิกกันหลายคู่แบบ

สาวโสดหมาดที่อยู่ในโหมด

เริ่มกันที่สาวร่างเล็กคนนี้ก้อยอรัชพร
ใครจะไปคิดจ๊ะว่าน้องก้อยจะแซ่บซีดขนาดนี้
หลังจากที่เลิกรากับหนุ่มไทเดนนิกกี้ไป
คงไว้สเตตัสคือจัดเฟรนด์
แล้วบอกเลยว่าสาวก้อยยิ่งโสดยิ่งสวยขึ้นทุกวันค่ะ

จากสาวน้อยฮอร์โมนในวันนั้นสู่สาวสะพรั่งเต็มตัวในวันนี้
คือแบบว่าดีแบบไม่มีทิติ
อกเป็นอกเอวเป็นเอวแม่คุณ
จะเป็นสาวโสดแต่อยู่ในโหมดไร้คนคุยไปนานได้สักกี่วันคุณค่ะ
เพราะว่าสวยฮอตขนาดนี้ค่ะ

นี่แล้วก็มีนิกกี้นะเขาเข้ามาคอมเมนต์ด้วย

บีบีหรือเปล่าอะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกันชื่อเดิมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ไปต่อค่ะอีกหนึ่งสาวโสดหมาดเลย
ไม่เคยขาดความแซ่บค่ะสำหรับน้องเบส
รักวนีลูกพ่อสมรักโอ้โหแม่จ๋า
ระยะหลังมานี้น้องเบสเขาลีนขึ้นเยอะนะฮะ
หุ่นดีมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้น
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะที่ผอมลงเนี่ยเป็นเพราะว่า
รักที่จบไม่สวยไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า

อยากรู้เคล็ดลับแบบฉบับความลีนของเบส

เป็นไงเต้นสะบัดความช้ำออกไปเลย
เพราะฉะนั้นได้หุ่นดีลีนกลับมาแทนนะคะ
ปิดท้ายกันที่สาวโสดหมาดคนล่าสุดของวงการ

บันเทิงไทยรัฐค่ะบอกเลยขอนำเสนอกรีนอัศดาพร
ประกาศผ่านไอจีบอกว่าเลิกราแบบสวยกับรักเก่า
พี่ธันวาสุริยจักรคุณผู้ชม
แล้วก็ครองสเตตัสโสดได้ไม่กี่วัน
แต่ว่าเรื่องความสวยนะคะความแซ่บคนนี้ไม่เคยขาด
สาดความน่ารักปนเซ็กซี่ขี้เล่นมาให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยด้วย
ความผิวเธอเอ่ยเอวเอ่ยท่าโพสต์เอ่ย
เห็นแบบนี้แล้วพูดได้เลยว่าโสดอยู่แต่อยู่ในโหมดสวยแซ่บค่ะ